คุณผู้ชมค่ะมากันที่ข้ามฝั่งมากันที่วิกหมอชิดกันบ้าง
สาวกรีนอัษฎาพรอย่างที่บอกไปคือเขามีกระแสออกมาว่าตอนนี้กำลังซดเกาเหลาอยู่กับนักแสดงสาวร่วมช่องก็คือสาวมะนาวสอนศิลป์
เหตุผลก็ไม่รู้ว่าเพราะอินจากละครมากเกินไปหรือเปล่าเพราะเขาทำงานร่วมกันถึงขั้นไม่ยอมตั้งโต๊ะร่วมกินข้าวด้วยกันเลยนะจ๊ะ
เขาว่ากันอย่างนั้นความจริงเป็นยังไงไปดูค่ะ
กระชากลุคสาวหวานมารับบทบาทสุดจี๊ดในละครเรื่องล่าสุดสำหรับนางเอกสาวกรีนอัษฎาพร
ซึ่งหนีไม่พ้นที่จะต้องปะทะคารมกับนางเอกรุ่นน้องมะนาวสอนศิลป์กับคำพูดเชื่อเฉือนแบบยกพริกมาทั้งสวน
ซึ่งก็ไม่ไหวถูกจับตาซะแล้วล่ะค่ะว่าเบื้องหลังฉากประชันฝีปากสุดฮิตนั้น
เกิดจากอินเนอร์ที่ไม่ถูกกันจริงของทั้งคู่ถึงขั้นไม่ร่วมโต๊ะทานข้าวเดียวกัน
งานนี้สาวกรีนไม่รอช้าออกมาปฏิเสธแบบชัดๆเลยค่ะ
ว่าไม่จริงไม่จริงอาจจะเป็นความเข้าใจผิด
เนื่องจากเจ้าตัวมักจะเก็บตัวเงียบเพื่อทำสมาธิก่อนเข้าฉาก
ซึ่งหลังจากแสดงเสร็จก็จะพูดคุยกับนักแสดงรุ่นน้องตามปกติ

พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังอัปเดตความสัมพันธ์กับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดัง

ไม่อยากให้โฟกัสสถานะเนื่องจากอยากรอให้ทุกอย่างชัดเจนก่อนค่
ไม่มี
กินกับมะนาวมะนาวเป็นน้องสาวคนหนึ่งที่กินรักมาก
ไปสัมภาษณ์มะนาวได้เลยว่ากิมเป็นคนแนะนำให้มะนาวไปเรียนแอคติ้งเพิ่ม

งงยังนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเลยเมื่อวาน

พอกินได้รับเล่นละครปุ๊บกินค่อนข้างจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองเยอะมากค่ะ
ทุกครั้งที่ก่อนจะเข้าฉากกินจะหามุม

ทุกคนจะรู้เลยในกองว่าน้องมันแยกตัวอยู่คนเดียว
มันต้องแบบใช่ต้องทำสมาธิค่ะ
จริงหนูกับมะนาวไม่มีอะไรเลย
เรารักกันแล้วน้องก็เป็นน้องที่น่ารักคนนึงมาก

ยังเหมือนเดิมค่ะวันนั้นให้สัมภาษณ์ยังไง

เรื่องของสถานะเป็นเรื่องของอนาคตมาก

เสียหายหรือว่าอนาคตมันไม่ใช่ขึ้นมา

มีภาพที่ไม่ดีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องดูดูกันไปเนอะ

เข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

ไม่รู้ว่ามีข่าวนี้ออกมาได้ยังไง

เพราะว่าเขาต้องทำสมาธิกับบทละคร

ซีนอารมณ์ซีนต่างดราม่าที่ต้องใช้

สองคนนี้เนี่ยงดดราม่านะคะเหนียวแน่นเหมือนเดิม

นี่ไงเพราะว่าเล่นละครดีไง

มีอยู่ฉากหนึ่งอยากจะเล่นให้ดูแต่แบบบทค่อนข้างที่จะรุนแรงก็เลยต้องแบบเซ็นเซอร์ เชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วแล้วก็อินก็เลยอาจจะมโน
กันไปว่าเขามีปัญหาจริงหรือเปล่าถึงอินกันได้ขนาดนี้ แสดงว่าเล่นดีเล่นดีต่อไปค่ะ